นี่หรือคนเคยรักเพราะว่าจบไม่สวยมันเลยเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ปรากฏว่าคุยบอกว่านายของเขาเนี่ย
เป็นคนใหญ่คนโตในจังหวัดนะครับ
แต่จะตามไปหาอดีตคนเคยรัก
ทั้งจิกหัวและที่เห็นแว๊บอยู่เนี่ย
มีมีดด้วยฮะ โอ้ย
อุ้ยมี มีดนั่นเอ้ยนี่ละ คอยดูตอนน้อง โอ้ยโอ้ย เห็นว่าบกล้าที่อยู่ แม่

เก๋ เก๋ก็ไม่กล้า เออเก๋เห็นมีดพระสิกาเออ
เก๋มันจะกล้าโอ้ยดูมันลากหัวลงไหม
มันจะเข้าไปฆ่าในห้องเลยอะ ถ้าเขาคันรับตาเนี่ยมัน

แล้วก็หวัดเสียวอะ พี่หุยด้วยตามคลิปได้ไหม
เขามีดเขาเนี่ยเขาจะทำอะไรหรือเปล่า
โอ้โหจิกแล้วเตะ เตะแล้วจิกหัวแล้วลากอีก
คุณผู้ชมครับผู้ชายก็ตัวใหญ่ใหญ่
ถือมีดอยู่ในมือครับทำร้ายอดีตแฟนสาวจิกหัวนะฮะ
ลากออกจากห้องพัก ในข่าวบอกใช้มีดฟันหัวด้วยนะ
ปุ้ยก๊อฟคุณผู้ชมฮะแต่เคราะห์ดีครับ
มีดมันอยู่ในปลอกแต่ก็เจ็บแหละ ฝ่ายชายนะตามไปเตะเสยหน้า
ฝ่ายหญิงอีกที่พยายามกระเสือกกระสนจะหนีไปเคาะห้องเพื่อน
แต่เพื่อนของฝ่ายหญิงเห็นผู้ชายถือมีดกล้าไหมล่ะ
ไม่กล้าหรอกครับไม่กล้าเปิดประตูไปช่วยหรอกฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับในหอพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลรัชธานี

เพื่อนของผู้หญิงที่อดีตคนรักมาทำร้ายเนี่ยนะ

ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาบอกเขาเส้นใหญ่
เป็นกาดอยู่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในอุบลรัชธานี

กระทั่งฝ่ายหญิงไปมีแฟนใหม่แล้ว
ฝ่ายชายก็พยายามหาเรื่องทั้งทำร้ายร่างกายขู่ฆ่ากระทั่งในคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ที่บุกมาถึงหอพัก
ตบทั้งเตะทั้งขู่จะแทงให้ตาย
เหวี่ยงหัวแบบนี้เจ็บไหมปุ้ยผมยาวนะ

เออหลังเกิดเรื่องฝ่ายหญิงไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ

แล้วแบบนี้ใครเขาจะไปอยู่ด้วยเนอะ